แสดงคุณภาพที่เธอแจ้งเกิดมาจากเวทีนางแบบกันบ้างดีกว่านะ
บอกเลยนะคะว่าสวยทุกมุมไม่มีหักเลย

เจาะแจ๊ริมจอ
เพราะทุกที่คือรันเวย์
ใช่ค่ะทุกที่เลยสำหรับน้องแพน
จะลุคไหนมุมไหนชีก็เอาอยู่
และและและและกับลุคล่าสุด
ผมสั้นสุดซ่าไปเลยสิคะซิส
บอกเลย ปังปังปัง
ลูกล่าสุดคือมันได้มากแม่

ลุคไหนที่ไหนยังไงชีแพนก็เอาอยู่
สวยจึ้งสวยครบจบในคนเดียว

พี่พลอยเขาลงทุนตัดผมสั้นจริงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่จริงจริงอันนี้คือเขาถ่ายละครด้วย

ตรงไหนก็เอาอยู่นะแพนเค้กอะ
แล้วก็วันนี้ตรงกับวันเกิดแม่แพมด้วย แม่ของน้องแพนนะคะบันเทิงไทยรัฐก็
โอ้โหไม่ใช่ไงคุณแม่ดูแลสุขภาพไงกินน้ำผักไงเออ เอ็นดู